ท่านประธานครับร่างงบประมาณปีหกห้าฉบับนี้นะครับ
บางทีก่อนอื่นผมอาจจะต้องเริ่มเล่าจากพื้นฐานครับ
แต่ว่าต้องจ้างงานอีก สิบสอง ล้านชีวิตครับ หรือนับเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการจ้างงานทั้งหมดในประเทศนี้ครับ
คือมันจะกระจายตัวไปยังคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ ไม่เหมือนกับกรณีของกลุ่มทุนขนาดใหญ่ครับ
ที่ยิ่งขยายตัวก็หมายถึงรายได้ที่ก็จะกระจุกตัวอยู่แค่เจ้าสัวไม่กี่คนครับ
แต่เมื่อมาดูการจัดสรรงบประมาณปีหกห้าครับก็น่าผิดหวังครับ

ตัวอย่างที่ผมอยากจะยกมาให้เห็นครับจากงบปีหกห้า
ก็ถูกตัดงบไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท
งบบสยครับก็ถูกตัดงบลดลงถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ล้านบาทครับ
ทั้งที่บสยเนี่ยครับมันคือกลไกที่สำคัญที่สุดครับ
เป็นภาครัฐครับที่ต้องมาลดความเสี่ยงหนี้ศูนย์ให้กับธนาคาร

เพราะการชดเชยความเสี่ยงหนี้ศูนย์นะครับที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ออกมาเนี่ยมันไม่เพียงพอครับ
มันจำเป็นที่จะต้องมีกลไกบสยเนี่ยเข้ามาช่วย
ที่จะต้องมากำหนดอัตราชดเชยความเสี่ยงเนี่ยที่มากพอครับ
ตามความเสี่ยงตามขนาดของธุรกิจที่แตกต่างกัน
ซึ่งมันก็หนีไม่พ้นครับมันต้องมีงบประมาณให้บสยมากขึ้น
และอัตราชดเชยความเสี่ยงเนี่ยมันควรจะมากกว่า ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ
และนั่นมันก็คือหมายถึงการที่รัฐบาลเนี่ยผลักสายไล่ส่งครับ
เข้าใจดีครับว่างบบสยในงบประจำปีเนี่ยมันคือการใช้หนี้เก่าครับ
แต่ถ้าตัดงบสำหรับชดใช้หนี้เก่าลงก็เท่ากับว่าลดการที่รัฐบาลจะอนุมัติโครงการใหม่ๆครับ
หรือขยายวงเงิน หรือแม้แต่การเพิ่มการชดเชยความหนี้เสียที่จะมากขึ้นได้
และจากตัวเลขล่าสุดครับ รัฐบาลนี้มียอดค้างจ่ายกับบสยเนี่ย ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทครับ
ซึ่งยอดหนี้ที่มันสูงถึงระดับ หกหมื่น ล้านบาทนี่ครับ มันทำให้ผมได้ยินจากฝากฝั่งธนาคารครับ
เพราะว่ากังวลว่าบสยเนี่ยจะมีงบมาชดเชยหนี้ศูนย์เนี่ยไม่เพียงพอหรือล่าช้าได้
เศรษฐกิจมันก็จะกลายเป็นของทุนใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆครับ
ท่านประธานอาจจะไม่ทราบครับปีที่แล้วเนี่ยปีสองพันห้า
ในขณะที่เกิดวิกฤตโควิดแบบนี้
กลุ่มทุนใหญ่นะครับ ที่กู้วงเงินได้มากกว่าห้าร้อยล้านบาท
กู้เพิ่มได้มากขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ

คือถ้าตัดซอฟผล soft loan ออกไปจริงๆแล้วกู้ลดลง หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ
และสินเชื่อของกลุ่มทุนใหญ่เพิ่มขึ้น
เป็นแบบนี้มาสี่ปีติดต่อกันแล้วนะครับ
คือถ้าเอาผลรวมมาคำนวณจะยิ่งตกใจครับ
คือ สี่ ปีที่ผ่านมากลุ่มทุนใหญ่กู้สินเชื่อได้มากขึ้น
ถ้าปล่อยแบบนี้ต่อไปเรื่อยมันก็หมายถึง
ทุนใหญ่เข้าถึงแหล่งทุนได้มากขึ้น
สุดท้ายเศรษฐกิจทั้งหมดก็จะกลับไปอยู่ในทุนใหญ่ครับ
ทั้งหมดนี้เกิดจากภายใต้ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
คนที่รับราชการมาทั้งชีวิตไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกของธุรกิจขนาดเล็ก

ทำไมรัฐบาลไม่ลองเปลี่ยนวิธีคิดดูครับ
ว่าถ้าเราจะกำหนดภาษีธุรกิจเฉพาะสำหรับสินเชื่อขนาดใหญ่
ครับ ให้เป็นรายได้ประจำสำหรับบสยเท่านั้น
เพื่อให้ไม่ต้องมาจัดสรรงบประมาณแบบปีต่อปี
แล้วก็เป็นการสร้างแรงจูงใจให้ธนาคารเนี่ย
เพราะธนาคารก็มั่นใจว่าถ้าปล่อยกู้ไปแล้ว

ที่มีงบประมาณเข้ามาทุกปีอย่างแน่นอนครับ

ในการจะต่อยอดขยายกิจการแข่งขันกับทุนใหญ่ได้มากขึ้นครับ
แล้วมันก็เป็นหนทางเดียวครับที่ลดความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยได้
ปัญหาใหญ่ที่สองครับของงบประมาณปีหกห้านี้ครับ
คือรัฐบาลชุดนี้ตัดงบสำหรับพัฒนา
ออกไปจากงบประมาณปีหกห้าเลยครับ
แล้วก็งบกองทุนส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
ก็จะพบว่ามันลดลงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านบาทครับ
แล้วเปลี่ยนไปให้แต่ละหน่วยงานของรัฐทำโครงการเองครับ
แทนที่ยังคงมีแผนบูรณาการที่ให้มีการวางแผนร่วมมือกันเพื่อป้องกันความซ้ำซ้อนครับ
ผมอยากยกตัวอย่างเช่นครับ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพแรงงาน
ที่มีทั้งกระทรวงแรงงานงบ สิบแปด ล้านบาท ของสำนักสำนักนายก สาม ล้านบาท
โครงการสร้างมาตรฐานสินค้าที่ซ้ำซ้อนทั้งกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย
ที่ก็ย้อนแย้งกับการจัดสรรงบประมาณที่ลดลงของบสยนะครับ
และถ้าไปดูไส้ในของแต่ละโครงการครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเต็มไปด้วยงานจัดงานอีเวนต์
งานสัมมนาค่าจ้างที่ปรึกษา
ที่จริงแล้วการทำโครงการเบี้ยหัวแตกเหล่านี้เนี่ย
คือจะทำโครงการย่อยๆในแต่ละพื้นที่เนี่ย

เขาจะรู้พื้นที่รู้ธุรกิจในชุมชนเนี่ย

ที่โครงการที่ทำให้ร้านค้ารายย่อย

คืองบเนี่ยมันมีอยู่อย่างจำกัดครับ
การสร้างแต้มต่อที่เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่
ผมเคยอภิปรายไว้ในงบประมาณปีตั้งแต่ปีหกสามแล้วนะครับ

ด้วยพฤติกรรมและการใช้มือถือของคนยุคนี้

ทุกๆ หนึ่งพัน บาทก็เอาไปแลกเป็นสลากสลากรัฐบาลนะครับ

มันคือการทำให้ร้านค้ารายย่อยเนี่ยมีแต้มต่อครับ
จูงใจให้ผู้บริโภคเนี่ยหันมาซื้อจากร้านโชห่วย
อุดหนุนกินข้าวจากร้านอาหารห้องแถวเนี่ย
มากกว่าร้านอาหารตามร้านขนาดใหญ่

ไม่ใช่แค่การจัดสรรงบประมาณชั่วคราวแบบคนละครึ่งครับ
คือมันไม่เพียงพอครับที่จะสามารถสร้างแต้มต่อ

อย่างไต้หวันเขาก็ทำครับใบเสร็จลุ้นหวย
แข่งขันกับทุนใหญ่ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อขึ้น

เอาภาษีบุคคลเนี่ยไปแลกกับซื้อสินค้าประจำจังหวัด

ให้ธุรกิจก็รู้สึกคุ้มถ้าจะหันมาใช้บริการ
โครงการเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ครับถ้ารัฐบาลเปลี่ยนวิธีคิดครับ
เปลี่ยนการจัดสรรงบประมาณเบี้ยหัวแตกมารวมเป็นโครงการขนาดใหญ่
คือกล่าวโดยสรุปครับรัฐบาลจัดสรรงบประมาณปีหกห้านี้
ตัดโอกาสการเข้าถึงแหล่งทุนกลายเป็นโครงการเบี้ยหัวแตก

ทำให้ผมไม่สามารถเห็นชอบกับการจัดสรรงบปีหกห้านี้ได้ครับ